แล้วก็ชื่นใจด้วยเพราะว่าปีแรกเราได้ร่วมกับเขา
แล้วก็ปีนี้เห็นถึงความเติบโต
ของก็ดูสนุกแล้วก็แฟชั่นขึ้นค่ะ
สวยนะคะสวยหลายอันแต่ซื้อไม่ทัน
คือของหมดเร็วมากด้วยความที่อาจจะไม่ได้ทำออกมาเยอะ
ก็เลยค่อนข้างที่จะหมดเร็วได้ได้มาชิ้นเดียว ค่ะ
ก็อยากให้มีการผลิตซ้ำใหม่อีก
จะได้ ให้คนที่อย่างนี้วันนี้ไม่ได้มาจะได้ร่วมจับจอง
เพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือคนในแบบ

มันช่วยคนในพื้นที่ที่อยู่บนดอยตุง
ไม่เพราะว่าจริงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเนี่ย
เรียกเรียกว่ามูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็น
เป็นเหมือนแรงบันดาลใจตั้งแต่เริ่มแรกของเชอรี่เลย
โทษค่ะ คนยืนได้ไม้ยืนต้นใช่ไหมแล้วก็มาร่วมดอยตุง and Friends อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพร้อมจะสนับสนุนอยู่แล้วอะแค่มาร่วมงานนี้แบบน้อยไป

ค่ะก็ค่อนข้างทุ่มเทค่ะเพราะว่ามันต้องใช้ ความตั้งใจแรงกายแรงใจหลายอย่างมากในการที่จะทำอะค่ะ
คือตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต่อให้จบในเรื่องของฝ่ายก่อนค่ะเพราะว่าฝ่ายที่ไปตกลงกันกับเขาไว้เนี่ยมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังต้องไปสร้างอยู่ค่ะ
แต่ว่าที่ที่ผ่านมาเราเราเลื่อนออกมาเพราะว่ามันต้องรอฝนค่ะ
ตอนนี้เงินทุนก็พอมีอยู่บ้างแล้ว เพราะว่าหามา จริงๆพร้อมสร้างตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็เลยยังมีสตังค์ค่ะ สนุก
สนุกเพราะว่ามันมันมีความสุขนะคะแล้วแล้วมันก็ได้ได้เปิดโลกมุมมองใหม่ได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆเยอะแยะมากมาย
ซึ่งมัน เป็นเป็นความสุขที่เราก็อธิบายไม่ค่อยไม่ค่อย

ผลงานฝ่ายฝีมือพี่ ที่อำเภอวังชิ้นนะคะได้
ส่วนละครนั้นตอนนี้ก็ยังค่ะยังไม่ได้ไม่ได้มีรับเรื่องไหนแต่ก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่องสามไว้เหมือนกันค่ะ
ว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่เขากำลัง เตรียมไว้ให้

ค่ะ อาจจะเป็นละครเกี่ยวกับธรรมชาติหรืออะไรอย่างนี้ไหม

หลงป่าอะไรอย่างงี้ เอิ่ม
ยังไม่แน่ใจต้องต้องรอฟังก่อนค่ะ
เหมือนทิ้งไปนานมาก นาน
นานค่ะก็สองปีสองปีกว่าแล้วค่ะ
ใช่ สัญญานี่คือยังอยู่กับช่องสามหรือว่าเป็นอิสระ
ไม่ค่ะสัญญาหมดมาตั้งแต่ก่อนที่จะ
หมดมาตั้งแต่สองปีก่อนที่จะถ่ายเรื่องกระทิงแล้วค่ะ

เพราะว่า เวลาที่เราต่อแล้วเราก็เกรงใจในการที่จะปฏิเสธละครแต่ละเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งก็เลยบอกว่างั้นขอเราใช้หนี้ให้หมด
ซึ่งพอใช้หนี้หมดเราก็เลยบอกว่าเอองั้นขออนุญาตยังไม่ต่อแต่เราก็บอกค่ะว่าเราไม่ไปไหน
ก็ถ้าเล่นก็จะเล่นกับช่องสามนี่แหละค่ะ
หมดไฟไม่หมดหรอก ไม่หมดไฟในการเล่นละครนะคะ
ถ้ามันมีบทที่สนุกเราอยากเล่นก็เล่นได้ค่ะ
แล้วก็เป็นประชุม แล้วก็เรียนค่ะ
อย่าเพิ่งบ๊ายบายค่ะยังยังอยู่แถวนี้นะคะยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
คิดถึงค่ะคิดถึงคนแถวๆนี้นะคะ
แล้วก็คิดถึงทีมงานคิดถึงบรรยากาศในการถ่ายละครอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นบรรยากาศที่เราเหมือนเติบโตมาตั้งแต่เด็ก
มันก็มีความสุขในอีกแบบนึงก็คิดถึงค่ะ